คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนฟิลกันบ้างดีกว่านะคะ
มาที่สายมูสายฟังมาจ้ะเชิญมาทางนี้ค่ะ
ช่วงนี้นะคะที่อะไรที่ยึดเหนียวจิตใจได้
ก็มีแต่คุณพระคุณเจ้าเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
สวดมนต์แล้วไม่รู้จะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ
หนุ่มคนนี้เดี๋ยวเราขอแนะนำดีกว่าเป็นเซียนพระคนใหม่

แต่เขาชอบนะเดี๋ยวเรามาเล่ากัน

แถมที่ข้อมือเนี่ยยังคล้องของขังด้วยนะ
เหรียญพระโชคดีโอ้โห

แล้วก็เห็นว่านอกจากจะเสริมดวงแล้ว

ทำรายได้มากพอตัวเลยนะ

ตามปกติเขาไม่ได้ถังแตกนะคุณ
ซึ่งจากพระจากวัดดังก็เคยมาปล่อยเช่านะคะ

เหมือนเราก็ไม่รู้ว่าเราไปชอบจากเมื่อไหร่นะครับ
แต่ว่าเราก็มองว่ามันเป็นการที่เราศรัทธาด้วย

มีองค์ไหนที่แบบแพงๆบ้างไหมคะแบบชอบ ก็

ล่าสุดก็มีองค์ทองคำมีหลายองค์อยู่เหมือนกัน ก็

เจ็ดหมื่นครับองค์ละเจ็ดหมื่น
ละเจ็ดหมื่นแต่ว่าพอเช่ามาหกเจ็ดหมื่นเนี่ยครับ
ก็เขาก็เล่นหากันเป็นเกือบแสนแล้วอย่างเงี้ย
มาขอเช่าต่อยิ่งเลขสวยเลขตองเนี่ย
มันกลายเป็นมีราคาครับ สาธุนโมตัสสะภะคะวะโต เนี่ยสายมูตัวจริงอะข้างเรามากกว่าขวัญ อย่าสวดชินบัญชร
กับร้อนนะอยู่ไม่ได้นะ อย่านะอย่านะไหนๆเจอหนุ่มไนกี้ก็ต้องถามไถ่เรื่องการมาเล่นซีรีส์วายนิดนึง รับบทแฟนกับลูกชาย เมาไป

รักค่ะพี่แหม่มคัทริยานี่คนนี้เลยเล่นเป็นเพื่อนรักกับคุณไนกี้

ไปนี่ ไปมีความรักกับลูกชายเขา

กี้เนี่ยเผยว่าเล่นละครโชว์ซิกแพคนะคะ

เรื่องแรกแถมยังเป็นคู่จิ้นดาราชายรุ่นน้องเนี่ย
ทำให้เจ้าตัวมันเขินตัวสั่นเหมือนกันนะ
เพราะว่าผู้กำกับเรื่องนี้ถ่ายทำแบบเข้มข้นเลยค่ะ

แล้วก็ถ่ายเสมือนจริงแปดวันแปดคืนไปเลย
เรียกว่าทั้งกดทั้งดันจริงจ้า

ในเรื่องนี้มันจะมีอะไรแบบนี้หลายชั้นมาก
แล้วก็นำพาให้คนค่อยคิดตามไปกับเนื้อเรื่องของพวกเราเนาะ

ขนลุกในในในในหลาย ๆ ซีนนะครับ นะ
แปดคืนเพื่อให้มันอินกับบทบาท เขาบอกว่าถ่ายเหมือนละครเวทีอะ inner
ข้างในมาอะไรอย่างเงี้ย แต่เคมีทั้งคู่ดูเข้ากันได้นะ
ทำเอาหลายคนแบบวูบวาบใจกันมาแล้ว